ฉันเบื่อฉันอยู่เฉยไม่ได้แล้ว

หากิจกรรมอะไรที่ตัวเองชื่นชอบทำ

เขาแต่งเพลงแต่เป็นเพลงแนวไหนยังไง

เพราะกลัวโควิดกลัวติดกลัวตาย
เดือดร้อนไปทั่วทุกแดนเดือดร้อนไปทั่วทุกแดน
เมืองป่าเมืองแผนนี่ก็ยังวุ่นวาย
ผีเด็กไม่มีที่ไป ผัวเมียไม่ทำอะไร
จะไปที่ไหนก็กลัวโควิด พี่น้อยเลยติดแต่คำว่ารอ

คนทั้งโลกาฝรั่งอังกฤษ
เขากลัวโควิดกลัวติดกลัวตาย
เดือดร้อนไปทั่วทิศทั่วแดน เดือดร้อนทั่วทิศทั่วแดน

ไม่มีคนช่วยร้องเลยอะ

มันสนุกสนานมันกลายเป็นโควิด
ที่ทำให้เรารู้สึกคลายเครียดกันได้นะคะ

ถึงแม้ว่างานเขาเรียกงานแบบสังสรรค์เอ่ย
หรือว่างานอะไรต่างมหรสบเอ่ย
ก็อาจจะไม่ได้แสดงกันงดแสดงไป
แต่ว่าคนที่เขามีความสามารถในเรื่องการร้องการลำ

เขาก็แต่งเพลงออกมาเพื่อร้องคลายความเครียด
เล่นกันสนุกสนานแบบนี้นะคะ
คิดถึงบรรยากาศงานแบบหมอลำ
งานคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้

เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันดีขึ้นนะ
เราก็อยากจะกลับมาใช้ชีวิตกันแบบเดิมนะ
ดูหมอลำไปดูลิเกอะไรแบบนี้
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบศิลปินแบบนี้
ก็ได้รับผลกระทบกันเยอะนะคะ